เราเปลี่ยนบรรยากาศมาที่เรื่องของงานบวชงานบุญกันบ้างคุณผู้ชมครับ
วันนี้คุณเพชรลูกชายของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์

โดยมีทางครอบครัวทั้งฝ่ายคุณพ่อคุณแม่รวมทั้งบรรดาแฟนคลับ
ไปร่วมอนุโมทนาบุญจำนวนมาก
ติดตามบริการจากคุณรัชนีคำหนึ่งควรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามาครับ
นับเป็นความปราบปลื้มใจของครอบครัวลีละเมคินและครอบครัวดวงจันทร์นะคะ
เพชรพระควัฒน์เข้าพิธีอุปสมบท
ซึ่งช่วงเวลาตอนนี้นะคะอยู่ในช่วงของพิธีแห่นาครอบโบสถ์ค่ะ
ถือเลิกดีเมื่อประมาณสิบนาฬิกาที่ผ่านมา
เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหาร
เพื่อทดแทนบุญคุณบุพการี
และอุทิศส่วนกุศลให้แม่พึ่งที่จากไปครบ ยี่สิบสี่ ปีในปีนี้
ท่ามกลางครอบครัวทั้งฝ่ายพ่อและแม่
ที่เดินทางมาร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา

คือคุณพ่อไกรสอนลีละเมคินที่รอคอยมาถึง ยี่สิบสี่ ปีเต็ม
ขณะที่ญาติฝั่งแม่ทั้งสลักจิตจันจวงและดวงใจ
ก็เดินทางมาร่วมพิธีในวันนี้
โดยสองพี่น้องจันจวงและดวงใจเป็นตัวแทนครอบครัวดวงจันทร์
เผยถึงความรู้สึกตื้นตันสุดหัวใจที่ได้เห็นหลานชายครองพระเหลืองค่ะ
ส่วนน้าก็ตรงนี้ก็แค่ปลื้มใจมากแล้วค่ะ
ค่ะก็ด้วยด้วยตัวเราเนี่ยเป็นคนเลี้ยงน้องเพชรมา
ก็มีความรู้สึกว่าณวันนี้มันเป็นวันที่
เขาประสบความสำเร็จทุกอย่างแล้ว
แต่ว่าอย่างที่บอกว่าคือเราไม่คิดว่า
ณวันนี้เราจะได้ได้เห็นหลานหลานบวชแบบ
และมันอยู่กับครอบครัวของเรา
เพียงแต่ว่าขาดแค่ว่าพี่พึ่งแค่นั้นเอง
แต่มันมีความรู้สึกว่าตอนที่หลานขอเข้ามาแล้วบอก

แต่มันไหลมีความรู้สึกว่า มันเป็นวันที่เรารอคอย
เราอยากเห็นวันนี้เราอยากเราอยากเห็นเพราะหลานรับบวช

แต่สิ่งที่เขาหวังทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จตามมา
นอกจากคนในครอบครัวแล้วนะคะ
วันนี้ยังมีนักร้องลูกทุ่งชื่อดังดาวมะยุรีเดินทางมาร่วมงาน
พร้อมด้วยแฟนคลับของเพชรมาร่วมอนุโมทนาบุญกันเป็นจำนวนมากค่ะ
โดยเพชรพระควัฒน์นะคะจะมีฉายาทางธรรมว่ากิติวัฒโน
มีความหมายว่าเจริญรุ่งเรืองด้วยเกียรติยศ
โดยมีกำหนดบวชเป็นเวลา สิบห้า วันค่ะ

ในวันที่ สิบสาม มิถุนายน ซึ่งถือเป็นวันครบรอบ
การจากไปของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ครบ ยี่สิบสี่ ปี
พระเพชรก็จะเดินทางไปที่วัดทัพกระดานเพื่อร่วมทำบุญ
และจะมีพิธีจัดฉลองพระใหม่ที่นั่นด้วยนะคะ
รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหารค่ะ